คือแกเข้าสู่วงการสายมูเตรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ก็คิดเอาไว้เหมือนกันในอนาคต
อาจจะหันหน้าสู่ทางธรรมบวชไปเลยจ้า

เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะคะโดยเจ้าตัวบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
ด้วยอายุที่นับวันเนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน
พูดง่ายเลยนะพี่แก่ลงแก่ลงเออ
มัวเอาเวลาไปสังสรรค์มันไม่มีอะไรได้ดีเลย
รับว่าเมื่อก่อนดื่มหนักมากหนักขนาดไหนเหรอ
แบบทุกวันดื่มแบบเช้าจนค่ำ
มันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักอยู่นั่นแหละ

สุขภาพมันก็เลยแย่ลงคุณผู้ชมค่ะ
แต่พอเพื่อนโดยเฉพาะอาถั่วแระนะ

ไปร่วมประกอบพิธีกรรมต่างอยู่บ่อย
ซึ่งพอไปแล้วอุ๊ยมันรู้สึกสบายใจนะ
มันได้นั่งสมาธิกำหนดลมหายใจให้มีสติมากขึ้น
เมื่อก่อนค่ะไปวัดเพราะการชวนของเพื่อน
ตอนนี้น่ะเหรอเพื่อนไม่ชวน

เพราะได้งดเว้นจากการดื่มด้วย

พี่ลูกหยองนะก็ยังทิ้งท้ายบอกกับผู้สื่อข่าวด้วย ลูกหยองพี่หยองลูกหยี พี่หยอง น่าเอ็นดูปะน่าเอ็นดูปะ เออ หยองลูกหยี
อยากฟังสัมภาษณ์แล้วแหละ เออไปดูค่ะไปฟังสัมภาษณ์แกค่ะ
เราอายุเยอะแหละ ตอนนี้เราต้องไปอยู่กับวัดทำบุญใส่บาตร
บวชจิตบวชใจบ้างเนาะอันนี้เขาเรียกมาบวชจิตบวชใจ
โดยสายมูสิ่งพวกนี้สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เราเชื่อว่า เราเชื่อว่ามันมีพุทธคุณแล้วมันมันมัน มีพลังทางมีพลังทางจิตใจ
เชื่ออย่างมีสตินะฮะ เรา ศรัทธา แต่ไม่ได้งมงาย
ไม่แน่ตอนนี้ที่ห่วงก็คือห่วงแม่กับลูกเท่านั้นเองนะ

จริงใจไปมากนะใจใจไปเยอะแล้ว เออนะคะก็เป็นเรื่องของอนา